เตียงทรายโผล่ที่ชายหาด
เป็นเตียงเกาะขึ้นมาจากทรายมีหมอนขึ้นมานอน

คือมันมีมาตรการถ้ายังพอจำกันได้นะคะ

ก็ทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเนอะ

แฮชแท็กนะคะ เมื่อห้ามวางเตียงผ้าใบ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตแชร์กันนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นที่ไหนนะคะ
แต่สืบไปสืบมาก็เป็นหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
จัดระเบียบกันไปทั่วทั้งชายหาดจังหวัดภูเก็ต
ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ว่าห้ามไม่ให้นำเตียงมาวางบริเวณชายหาด
แต่ก็แบ่งพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของชายหาด
ให้ชาวบ้านวางร่มแล้วก็เบาะได้
เลยทำให้ผู้ประกอบการค่ะ เอ่อส่วนใหญ่เนี่ย

เพื่อให้บริการกับนักท่องเที่ยว
โดยอ้างว่าเพื่อความสะดวกของนักท่องเที่ยวในการลุกนั่ง

นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้
บอกว่าเห็นการก่อทรายเป็นรูปเตียงมาตั้งแต่การที่
เริ่มห้ามไม่ให้นำเตียงไปวางบนชายหาด
โดยในระยะแรกมีความสูงไม่มาก
แล้วก็ทำอยู่ในโซนพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่กำหนดนะคะ
โดยผู้ประกอบการอ้างว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
เฉพาะผู้สูงอายุซึ่งลุกนั่งลำบาก
รวมทั้งถ้าวางเบาะราบไปกับพื้นทรายจะมีปัญหาเมื่อมีลมพัด
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนมีความต้องการเตียงสำหรับนอนอาบแดด
แต่นายกเทศมนตรีก็ยอมรับค่ะว่าในมุมมองส่วนตัวเนี่ยดูแล้วไม่สวยงาม
โดยเฉพาะเมื่อเก็บร่มและบ่อออกไปแล้ว จะเห็นว่าหาดทรายไม่เรียบเป็นแนวเดียวกัน

ขึ้นมาเป็นแนวนะคะ
ซึ่งการจัดระเบียบชายหาดถือเป็นเรื่องที่ดี

แต่บางส่วนก็ยังมีปัญหาไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่ชัดเจน

เพราะส่วนหนึ่งก็เป็นความต้องการของนักท่องเที่ยวจริงค่ะ
ก็เลยทำให้ผู้ประกอบการพยายามหาวิธีในการแก้ปัญหา
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
ด้วยการนำทรายมาก่อเป็นรูปเตียงแบบนี้นี่เอง
Thailand only ไหมอันนี้ และ
แรกเข้าใจว่ายังจะเตี้ยอยู่หรอก

แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาว่ายังไงนะคะ
ค่ะ
ว่ากันไปใครเจอไปเที่ยวภูเก็ตถ่ายมาเผื่อไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ